วันนี้แพนด้ามาร่วมส่งแรงเชียร์ให้ทีมชาติไทยคว้าชัยชนะกลับมานะคะ
ในวันที่ ห้า และวันที่ แปด มิถุนายนนี้